เริ่มกันที่อัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายกันก่อนนะครับ
ล่าสุดเดินทางไปถึงซาวดีอาราเบียแล้วนะครับ
ไปติดตามความพร้อมของพวกเขากันหน่อยครับ
ก็หลังจากที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ
เดินทางมาถึงประเทศซาวดีอาราเบียล่าสุดนะครับ

สภาพอากาศที่ประเทศซาวดีอาราเบียนั้น
แม้ว่าจะมีความร้อนมากกว่าประเทศกาต้าที่พวกเขาเก็บตัวอยู่
แต่ว่านักเตะก็สามารถหายใจได้คล่องมากกว่า
เพราะว่ามีความชื้นที่น้อยซึ่งเป็นผลดีต่อไทยนะครับ
และนับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ทีมไทยนั้นได้มาปรับตัวในดินแดนตะวันออกกลาง
ทำให้สามารถปรับตัวได้อย่างไม่มีปัญหา
ส่วนทางด้านการฝึกซ้อมในช่วงหัวค่ำนะครับ
โดยจะเริ่มซ้อมกันในเวลาช่วง ห้า ทุ่มตามเวลาของไทยครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของเกมการแข่งขันนะครับ
ล่าสุดสมาคมฟุตบอลซาวดีอาราเบียครับ
ได้ออกประกาศให้กับแฟนฟุตบอลที่สนใจนะครับ
ก็มารับบัตรเข้าชมเกมฟรีที่หน้าสนามได้เลยครับ
เนื่องจากกระแสตอบรับการลดราคาบัตร
และแจกบัตรตามห้างร้านต่างนั้นยังมีค่อนข้างน้อย
แล้วก็น่าเสียดายนะครับสำหรับแฟนบอลไทย
ที่เดินทางไปที่ซาอุที่จะไปชมเกมในนัดนี้
ต้องเสียเงินเพื่อจะซื้อตัวเข้าชม
ตัวเนี่ยสำหรับแฟนบอลฝั่งทีมเยือนจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับ
แล้วก็คาดว่าจะมีแฟนบอลไทยไปเข้าชมเกมที่สนามแห่งนี้
ประมาณสามร้อยคนครับ
ไปดูกันที่ทัพนักเตะช้างศึกในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีกันบ้างนะครับ
เตรียมสู้ศึก๔เกมสองพันสิบเจ็ดที่ประเทศมาเลเซีย
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาผลการแข่งขันครับ

ออกประกาศแต่งตั้งโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดกลับมาคุมทีมชาติไทย
ในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีอีกครั้ง
หลังจากที่โค้ชหนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพล

ซึ่งหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าเกิดจากผลงานที่ไม่เข้าเป้านั่นเอง
โดยโค้ชจุ่นนะครับจะมารับหน้าที่ต่อ
ตั้งแต่ในวันนี้ก็คือวันที่สามสิบสิงหาคม
และจะมีภารกิจคือการคุมทีม

ที่ประเทศบาเรนระหว่างวันที่ สิบสามถึงสามสิบ ตุลาคมนี้
ส่วนกรณีที่หลายฝ่ายกังวล
เกี่ยวกับเรื่องปัญหาระเบียบวินัยของนักเตะในชุดนี้
หลังจากมีเรื่องมีราวกับนักเตะพม่าในการแข่งขันสี่เศร้า

กล่าวว่าเป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไข
และจะมอบหมายให้กับโค้ชนั้น

อะไรก็แล้วแต่ที่เราไปทำหรือไปก่อขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโอกาสที่เราเป็นตัวแทนของทีมชาติไทย
เป็นตัวแทนของคนไทยทั้งชาติเนี่ย
ความเสียหายหรือสิ่งที่ได้รับผลกระทบ
มันไม่เฉพาะตัวนักกีฬาคนนั้นนะครับ
มันกระทบถึงทีมชาติไทย
กระทบถึงภาพลักษณ์ของประเทศไทย
และไปปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
ที่เตรียมเดินทางไปแข่งขันในรายการฟุตซอลชิงช้ำโลก สองพันสิบ
ที่ประเทศโคลัมเบียในวันศุกร์ที่จะถึงนี้
ล่าสุดครับบิ๊กปอมอริสักเบนจสริวัล

ได้นำคณะนักฟุตซอลนะครับเข้าพบนายเทวินวงวานิช
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตทจำกัดมหาชน
เพื่อขอบคุณปตทครับที่เข้ามาสนับสนุนทีมฟุตซอลไทย
ในการแข่งขันฟุตซอลโลกที่กำลังจะมาถึง

รวมถึงอวยพรวันเกิดให้อีกด้วย
ทั้งนี้ครับประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาตินะครับ
ตั้งเป้าว่าทีมไทยนั้นจะต้องผ่านเข้าสู่รอบสองในฐานะอันดับสองของกลุ่มให้ได้
และเป้าหมายก็คือต้องไปให้ถึงรอบแปดทีมสุดท้าย
ไทยนั้นผลงานดีสุดนะครับก็คือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับในปี สองพันสิบสอง
ที่ไทยนั้นเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกครับ
สำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่องของทีมฟุตซอลไทย
สุดท้ายก่อนเดินทางไปโคลัมเบียในวันที่สองกันยายน
ในวันที่ หนึ่ง กันยายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งสนามไทยญี่ปุ่นดินแดง
ผู้สนใจก็สามารถเข้าชมฟรีครับ